กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ

ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

และคณะที่ได้ทำ
กฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมานะครับ
โดยมีพี่น้องประชาชนร่วมลงชื่อถึงแสนกว่าคน

ที่ต้องการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง

พระราชบัญญัติการการการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้

อาจจะรับไม่ได้เยอะครับ แม้ว่าบางเรื่องก็เห็นด้วยนะครับ
เช่นในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้นเนี่ย ไหนๆก็นั่นแล้วก็ขอพูดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญก่อนเลยนะครับ
ในการแก้ไขปัญหาสารรัฐธรรมนูญเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่
มีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะปัจจุบันในสารลำนูน
ใหญ่เท่าเท่ารัฐมนูลครับเหมือนเป็นเจ้าของรัฐมนูลดังที่ท่านเขียนนะครับ
ซึ่งผมก็เห็นด้วย ก่อนหน้ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
เรามีคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็มีหน้าที่เพียงอย่างเดียวครับ
เมื่อเรามีปัญหา ที่เราถกเถียงกันในสภาในการตีความกฎหมายที่แตกต่างกัน
จะเป็นฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น
เราก็ส่งให้คณะตุลาการรัฐธรรมนูญเขาตีความครับ ซึ่งเมื่อออกมาผลปรากฏอย่างไร
เราก็เอาตามนั้น ซึ่งผมถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับ
แต่เมื่อมีลำนูลปี สี่สิบ ความตั้งใจก็ดีครับ
อยากให้มีองค์การตรวจองค์กรตรวจสอบ
ไม่อยากให้นักการเมืองเข้าไปมีบทบาทอะไรมากมายนักนะครับ
อยากให้มีสารลำนูนเกิดขึ้นซึ่งสารลำนูนเนี่ย
ไม่ใช่พิจารณาแต่การแก้ไขความเห็นไม่สอดคล้องกัน
ในเรื่องการตีความกฎหมายเท่านั้น แต่ยังไปถึงเรื่องพิจารณา
คนนั้นผิดคนนั้นถูก คนนี้ ต้องติดคุกติดตาราง
มันไม่ใช่สารลำนูนแล้วครับ อันนี้ผมว่า มันเพี้ยนไปเยอะ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านเลยนะครับ
ในการแก้ไขเรื่องของสารลำนูนเนี่ยเราก็เห็นด้วยวิธีการได้มา
ซึ่งสารน้ำนูนที่ท่านได้เขียนไว้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
เรื่องของการเอาจากที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาและศาลปกหรือศาลปกครอง
หกคนมานะครับให้สภาผู้แทนรัศดรเลือกได้เสียงสองในสาม
เหลือสามคน ฝ่ายค้านหกคนเลือกกันมานะครับ
เลือกผู้เชี่ยวชาญด้านที่จะมาเป็น คณะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
หกคนแล้วก็ใช้เสียงสภาผู้แทนราษฎรสองในสามเลือกเหลือสามคน
เห็นด้วยหรือฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เหมือนกันหกคนแล้วก็คัดให้เหลือสามคน
ก็จะได้เก้าคนซึ่ง เรื่องอย่างนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าสารรัฐธรรมนูลไม่ควรไปยุ่ง
เลอะไปหมดนะครับวันนี้ผมว่าเลอะไปหมดแล้ว
กลายเป็นเจ้าของรัฐมนูลอย่างที่ท่านได้เขียนไว้เนี่ย
ผมเห็นด้วยเลยแต่ท่านประธานที่เคารพครับ
มีหลายเรื่องที่ อาจจะรับได้ยาก เช่น ในมาตรา
ในมาตรา เจ็ดสิบเก้า ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรคือตัดหมวดที่ว่าโดยสภาผู้แทน
หมวดว่าด้วยรัฐสภาไปทั้งหมดเลย แล้วก็ย่นย่อเหลือเฉพาะ

ประธานที่เคารพครับ ผมก็แปลกใจที่ขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านชลน่านศรีแก้ว
ได้เห็นชอบกับการแก้ไขให้กลับไปเป็น ลักษณะของบัตรใบเดียว
ซึ่งถ้าจะอ่านลงลึกในรายละเอียดเนี่ย ท่านประธานครับเรา ฉบับนี้ได้ไปก๊อปปี้
วิธีการคำนวณบัตรใบเดียว เหมือนกันทุกตัวอักษรเลย
เหลือบัตรใบเดียว การคำนวณก็จะ
คำนวณก็จะเป็นเรื่องของแล้วแต่ใครจะคิดคำนวณอย่างไร

เวลาที่เกิดขึ้นนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
จะเห็นได้ว่าเรามีปัญหามากในเรื่องของบัตรใบเดียว
สภาพผู้แทนรัศดรแห่งนี้ จึงได้คิดแก้ไขกัน
ซึ่งเมื่อการการพิจารณาของรัฐสภาในคราวที่แล้วนี้ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้พิจารณาเฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับพิจารณาเยอะเลย
ซึ่งผมก็ได้อภิปรายเยอะ ในหลายๆเรื่องด้วยกัน
เช่นแม้กระทั่งในเรื่องของวุฒิสภา ควรจะลดอำนาจ
รัฐสภาประกอบด้วยสภาเดียว

ซึ่งท่านประธานก็อยู่สภานี้มานาน
ผมเองอยู่น้องท่านหลายปีด้วยกัน
ผมเข้าสองหกท่านเข้าหนึ่งสอง
เรามีสภาสองสภามาตั้งแต่
รัฐธรรมนูลปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันที่ สิบ มิถุนายน
เป็นสภาคู่มาโดยตลอด

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนก็มาจากการแต่งตั้ง

เข้าใจว่าเป็นรัฐมนูลฉบับแรก
ที่ให้วุฒิสภามาจากการเลือกตั้ง

ก่อนที่จะมีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง

วุฒิสภานั้นมีหน้าที่เพียง
กลั่นกรองกฎหมายเท่านั้นเองครับ

และท่านประธานก็ต้องยอมรับกับผมว่า
สภาพผู้แทนรัศดรบางครั้งเรา
เรา เราลืมมั่ง

ออกกฎหมายไปเพื่อที่จะไปใช้บังคับกับประชาชนทั้งประเทศ

เนี่ยเราตกใจเหมือนกันเฮ้ยออกไปได้ยังไง
ในที่สุดวุฒิสมาชิกแก้ไขกลับมา

ที่วุฒิสมาชิกช่วยแก้ไขกฎหมาย
ที่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวด
เพราะสภาพผู้แทนรัศดรบางครั้งก็พลาดครับ

แล้วเมื่อมีพลาดใครล่ะครับที่จะช่วยแก้ไข

หรือคอยกลั่นกรองให้เรา
วุฒิสภาคือสภาที่คอยกลั่นกรองกฎหมายครับ
ได้ทำเช่นนี้มาโดยตลอดแม้ว่า
ท่านผู้เสนอกฎหมายจะได้พูดถึงการประหยัดงบประมาณ
ถึงปีละประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
ผมเองคิดว่าถ้าหากว่าท่านเสนอมา
เป็นแต่เพียงลดจำนวนก็ดี
หรือลดเลขาท่านวุฒิบ้างก็ดี

เนื่องจากว่าไม่ได้ออกพื้นที่เหมือนกับสอสอ
ก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยเห็นชอบกับท่านนะครับ
ในการลด อำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาบางเรื่อง
เช่นในเรื่องของการแต่งตั้งองค์กรอิสระ

มันต้องเป็นเรื่องของสภาผู้แทนสดร

ในหลักการของท่านตามมาตรา ที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วเนี่ย
ท่านตัดไปหมดเลยครับมาตราเจ็ดสิบเก้า
รัฐสภาประกอบด้วยสภาเดียว
อันนี้ผมเห็นว่าเป็นอันตราย
กฎหมายที่จะออกไปใช้โดยไม่มีวุฒิสภาท่านกลั่นกรองเนี่ย

ถ้าท่านเขียนมาในเรื่องของที่มาของวุฒิสภา

เพราะว่าในอดีตมีทั้งเลือก

หรือว่า เลือกสรรทั้งหมดนะครับ

ในปี สี่สิบ ใช้การเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์

วุฒิสภาควรมีที่มาอย่างไร
กำหนดจำนวนอาจจะเหลือร้อยคนนะครับ

กำหนดอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา
ให้ลดมาเหลือเพียงการกลั่นกรองกฎหมาย

อย่างนี้ผมเชื่อว่าสภาเราเห็นด้วยแน่
ที่พูดเนี่ยอยากให้กำลังใจผู้เสนอด้วยนะครับ
แม้วันนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ดี
แต่ถ้าท่านนำเสนอมาใหม่นะครับ

อย่าอย่าหักด้ามพระด้วยเขาครับ

เอาแล้วใครกลั่นกรองกฎหมายล่ะครับ
บ้านเมืองนี้อย่างที่บอกแล้วครับ

ท่านประธานชวนประธานโทษที่เอ่ยนามท่านนะครับ
ท่านอยู่ก่อนผมนานเนี่ย

สภาทำไปผิดครับ

กว่าจะกลับมาแก้ไม่รู้เกิดความเสียหายสักเท่าไหร่

ในประเด็นถัดมาซึ่งผมอยากจะกราบเรียน
ในเรื่องของการเลือกตั้งบัตรใบเดียวบัตรสองใบ
ผมจำได้ว่า พรรคเพื่อไทยขอประทานโทษที่เอ่ยนาม

ท่านน่าจะเป็นผู้นำแถวหน้าเลยครับ
ในการขอให้มีการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ
สี่ร้อยเป็นสสเขต
หนึ่งร้อยเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หรือบัตรใบที่สอง

ซึ่งผมเองก็เห็นด้วย และรัฐสภาแห่งนี้เห็นด้วยหมดเลยครับ
พวกเรายกมือสนับสนุน ด้วยเสียงส่วนใหญ่

ขณะนี้เรื่องราวก็ยาวไปจนถึงอยู่ในขั้นตอนของ
การพระราชทานเพื่อลงพระปรมาภิไธย
ซึ่งในส่วนนี้ เอ๊ะเราจะกลับมาเป็นบัตรใบเดียว
เราจะกลับมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับหกสิบที่ท่านว่าไม่ดี
เอามาคำนวณสัญหาสมาชิกแบบบัญชีรายชื่อ
แต่ละพักการเมืองตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด
โดยท่านใช้มาตรา แปดสิบเจ็ด ลอกเข้ามาทั้งดุ้นเลยครับ
ซึ่ง ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่าโดยความเห็นของผมและพรรคพลังประชารัฐแล้ว
เราเห็นด้วยไปแล้วเมื่อ ผมว่าเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองนะครับ
แล้ววันนี้เราจะมากลับความคิดเห็นของเรา กลับไปเป็นบัตรใบเดียว
แล้วการใช้การคำนวณ สสพึงได้พึงประเมินพึงมี

คราวที่แล้วนี้ยังไม่เข็ดกันอีกเหรอครับ
สพึงมี ไม่ได้ตรงกับที่เราคิดหรือเราคำนวณตามแบบที่ท่านเขียนในรัฐธรรมนูญเลย
ออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
กลายเป็นว่าพรรคการเมืองที่มีเศษ จำนวนมากกว่า สี่หมื่น ไม่สามารถ
ได้รับเลือกตั้งเพิ่มเติมในส่วนนี้
แต่กลายเป็นว่า สอสอเพิ่งมีของบางพัก
ซึ่งมีจำนวนน้อยได้รับคะแนนเสียงน้อย
แต่ก็ได้รับสอสอพึงมี
อย่างนี้เป็นต้นวิธีการคำนวณเนี่ย
อ่านยังไงเนี่ยต่อให้จบอะไรมานะครับ

คำนวณนักคณิตศาสตร์ เซียนของประเทศไทย

ถ้าคำนวณตรงกับที่กรกตท่านคำนวณเนี่ย
ผมว่าท่านต้องเป็นระดับไอสไตล์เลยนะครับ

จนทำให้ทั้งสภาแห่งนี้รัฐสภาแห่งนี้
ได้มีความเห็นร่วมกันว่าถ้าอย่างนั้น

ก็ทำไมเราไม่เป็นบัตรสองใบล่ะ
เหมือนที่เพื่อนสมาชิกพักเพื่อไทยท่านก็
พยายามสนับสนุนประเด็นนี้นะครับเต็มที่
พรรคเราก็เห็นด้วย พรรคเราก็เห็นด้วยครับ
ทางวุฒิสมาชิกเกินแปดสิบกว่าเสียง

จนผ่านไปถึงขั้นจะลงพระปรมาพิไทยแล้วเนี่ย
ผมว่า ผมเองคงจะรับไม่ได้ที่เราจะย้อนกลับมาเป็นบัตรใบเดียว
แล้วใช้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา เก้าสิบ
ทั้งดุ้นเลยนะครับมาใช้คำนวณ
หาจำนวนสสในระบบปาร์ตี้ลิสต์

การยกเลิกมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา

แล้วท่านคิดว่าจะแก้ไขรัฐประหารได้
ผมเองเนี่ยก็อยู่ในสภานี้สามสิบเก้าปี
สิ้นปีนี้แหละครับสามสิบเก้าปีแล้วครับท่านประธาน
ปีสองหกผมได้รับเลือกตั้งปีเดือนมกราคม
ผมเองนั่งคิด และผมก็เชื่อว่าท่านประธานก็คิดเหมือนผมแหละ
เราจะทำยังไงไม่ให้มีการรัฐประหารได้

ถอยหลังเข้าคลองทุกครั้งเมื่อมีการรัฐประหาร
เศรษฐกิจ อ่อนตัวยวบทุกครั้งที่มีการรัฐประหาร
ประเทศในโลกนี้ไม่ยอมรับการรัฐประหาร
การเจรจาต่อรองใดกับนานาอารยประเทศ
เขาไม่ยอมรับเราจะทำยังไงครับท่านประธาน
ขออนุญาตใช้เวลาเพิ่มนี้ครับท่านประธานครับ
ประธานครับ การยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดเก้า
คือยกเลิกการ นิรโทษกรรมให้กับคณะคสช.ก็ดี
นอกเหนือจาก ผมว่ามันไม่ได้ช่วยให้เขาไม่รัฐประหารนะ
ผมพยายามคิดเหมือนกันแต่ผมมานั่งคิดดูแล้ว

ผมคิดมาก่อนท่านประมาณสามสิบห้าปี
แต่ท่านประธานครับ สิ่งแรกที่คณะรัฐประหารทุกคณะทำก็คือ
การยกเลิกรัฐมนูลที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
เอารัฐมนูลเอาธรรมนูลการปกครองชั่วคราวมาใช้
ก็แปลว่ายกเลิกรัฐมนูล
ทำยังไงจะไม่ยกเลิกรัฐธรรมนูญต่างหากล่ะผมว่า
ถ้ารัฐมนูลฉบับที่เราใช้อยู่ ไม่มีการยกเลิก
หรือมีวิธีการใดก็ตามที่ไม่ให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน

ผมคิดว่าท่านก็จะต้องเก่งมากที่ท่านจะหาวิธีการ

ผมนี่คิดมาสามสิบแปด สามสิบเก้าปีแล้วครับ
หัวจะพังเหมือนกันว่าเอ๊ะทำยังไง

ผมอยู่ในสภาแป๊บเดียวครับ

แต่ว่าแป๊บเดียวจริงครับ

ยังไม่ทันเสนอยัตติอะไรเลยครับ

ถ้าหากว่าการเสนอครั้งนี้ท่านจะผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ดีครับ

ผมผมเองเห็นชอบกับท่านนั้นแล้วก็ชื่นชมท่านที่ท่านได้กรุณาเสนอกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี้ขึ้นมาเนี่ย

แต่ว่าท่านทำอะไรที่มันแยบยนต์กว่านี้
หรือว่ามีวิธีการใดที่จะไม่มีการยกเลิกรัฐมนูล
ตามที่คณะรัฐประหารทุกคณะเนี่ยเขาจะทำกันเนี่ย
ประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่หนึ่งก็เขียนแล้วครับ
ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราชจุดจุดจุดจุด

เมื่อเขายกเลิกไปต่อให้ท่านเขียนยังไงในรัฐมนูลหก
แก้ไขเพิ่มเติมอย่างที่ท่านต้องการ
ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาไม่ปฏิวัติรัฐประหารได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตรงกันข้ามนะครับ
กฎหมายที่ออกในช่วงคอสช มีจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งขอสช กฎระเบียบต่าง
กฎหมายต่างที่ออกในช่วงคอสช.
ท่านประธานครับถ้าเราไปยกเลิกมาตราสองเจ็ดเก้าเลยเนี่ย
เอ๊ะ มันก็จะยุ่งกันใหญ่นะครับ
กฎหมายที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้เยอะหมดเลย
แล้วการบังคับใช้กฎหมายจะทำไงล่ะครับ

ระเบียบคำสั่งคสชออกมาเยอะเลยในช่วงนั้น
ท่านประธานอย่าลืมนะครับว่าสภาแห่งนี้
เราได้ตั้งกรรมธิการเพื่อศึกษาว่า
มีระเบียบคสชคำสั่งคสชใดบ้าง

เราควรจะต้องยกเลิกคำสั่งคอสช.
หลายหลายฉบับหลายเรื่องนะครับไม่ใช่
สภาพผู้แทนรัศดรแห่งนี้ในฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทย
ตระหนักถึงปัญหานี้เหมือนท่านครับ
เราตั้งกรรมธิการเพื่อจะยกเลิก กฎหมาย
ซึ่งก็ได้ยกเลิกไปผมว่าหลายเรื่องแล้วเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนท่านประธานว่า
เรื่องนี้อยู่ๆยกเลิกสองเจ็ดเก้าไปโดยไม่คำนึงถึง
ผมว่ามันอาจจะอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ผมก็จะไม่เห็นด้วยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรสองใบ

คือตอนนี้มันก็ยังบัตรใบเดียวอยู่แหละ
แต่ว่าถ้าทรงลงพระประมาพิไทยแล้วมันบัตรสองใบเนี่ย

คงไม่พูดในรายละเอียดอีกครั้งแหละนะครับ
อันนี้ผมก็คงจะรับไม่ได้นะครับ
ในส่วนของการไม่มีสวมีสภาเดียว
แม้ว่าท่านผู้เสนอจะได้พูดถึงการประหยัดงบประมาณ
พูดถึงความเรียบง่าย นะครับ
การที่สภาผู้แทนราษฎรมาจากประชาชน
มีความยึดโยงกับพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นควรจะเป็นสภาเดียว
แต่ถ้ากฎหมายออกไปมีข้อผิดพลาดล่ะครับ

การจะย้อนกลับมาพิจารณากฎหมายกันใหม่
ผลที่เกิดขึ้นจะตามมาล่ะครับ
ใครจะแก้ไขสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรสภาเดียว
ไม่มีวุฒิสมาชิกคอยปรับปรุงแก้ไขกลั่นกรองให้เราเนี่ย
เกิดออกไปแล้วมันเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงกับสังคมจะทำยังไงนะครับ
สารนูลองค์กรอิสระเป็นประเด็นที่ผมเห็นด้วยกับท่านล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขที่ทั้งที่มาทั้งอำนาจหน้าที่
จะต้องจำกัดอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนี่เห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ในส่วนของการยกเลิกสองเจ็ดเก้าผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับว่า
ไม่น่าจะมีผลในการที่ทำให้คณะรัฐประหารเขาชั่งใจว่าจะปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัติ
เพราะว่า ประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่หนึ่งยังไงท่านก็ยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้ว
ดังนั้นด้วยเหตุผลที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานมานี้แม้จะเห็นด้วยเป็นบางเรื่อง
แม้จะเห็นด้วยในความอุตสาหะวิริยะที่ท่านได้กรุณารวบรวมเสียงของพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่าหนึ่งแสนกว่าเสียงเนี่ย
ผมเห็นในความพยายามของท่านเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับกรุณาเสนอเข้ามาใหม่นะครับ
แต่ว่าลงในรายละเอียดท่านเนี่ย ถ้าท่านเล่นเล่นเรื่องใหญ่ไปเลยเนี่ยนะครับโดยไม่ไม่ไม่พิจารณาเรื่องที่มันมีข้อบกพร่องแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย
รัฐสภาเนี่ยผมว่ามันจะผ่านยากนะครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ